มาดูเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนะคะ
เจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำถูกจับกลุ่มพร้อมกับพวกอีกสามคนนะคะ
เป็นการล่อซื้อยาเสพติดในพื้นที่จังหวัดสงขลานะคะ
อกจากนี้ตามไปตรวจค้นบ้านพักต่อนะคะที่จังหวัดปฐุมธานี
ไปเจอยาบ้าเป็นล้านเม็ดเลยค่ะ
นี่เป็นช่วงของการล่อซื้อแล้วก็จับกลุ่มขบวนการค้ายาบ้านะคะ
เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถของห้างแห่งหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา

ตำรวจตระเวนชายแดนหรือว่าตชดที่ สี่สามเจ็ด และตชดที่ สี่สิบ
ร่วมจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งหมด สี่ คนนะคะ
ประกอบไปด้วยนายสมัยอุ่นใจนางสาวเบนจมาพรลิ่มสุวรรณ
นายมนชัยมณีนบและนางสาวปุญญนุษย์บุญชิต
นางสาวบุญยนุษย์เป็นพนักงานราชการของกรมทรัพยากรน้ำนะคะ
ก็คือคนที่สวมเสื้อสีเทาแขนยาวนี่แหละค่ะ
จับกลุ่มได้พร้อมของกลางในช่วงของการจับกลุ่มที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ได้ยาบ้าไป สามแสนเก้าหมื่นเมตร
หมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานครนะคะ
ส่วนรถอีกหนึ่งคันที่อยู่ในขบวนการเป็นรถเก๋งสีเทา
เลขทะเบียนกรุงเทพเหมือนกันซึ่งรถคันนี้เป็นรถนำทางค่ะ

หนึ่งในผู้ต้องหารับสารภาพบอกว่า

อยู่ที่ตำบลลำผักกูดอำเภอธัญบุรีจังหวัดปฐุมธานี
ซึ่งตรงนั้นเป็นจุดพักและเก็บซ่อนยาบ้าด้วย
ทางตชดภาคสี่นะคะก็เลยประสานผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคที่หนึ่ง
พร้อมชุดสืบสวนภาคที่หนึ่งและตำรวจภูทรธัญบุรี
เข้าไปตรวจค้นบ้านพักที่เขาชี้เป้ามา
ก็คือบ้านในหมู่บ้านธาราดลเป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นค่ะ
ข้างในไปเจอยาบ้านซุกซ่อนอยู่ที่ชั้นสอง
มัดนะคะมัดรวมแล้วทั้งหมดออกมานับแล้ว

ร้อยตำรวจเอกสมชายขวดทองเป็นหัวหน้าชุดปราบรามยาเสพติด
ของตชดที่ สี่สิบสอง บอกว่า
เจ้าหน้าที่ออกหาข่าวเป็นเวลาสามเดือนแล้ว
ทราบว่าจะมีการขนยาเสพติดจากภาคกลาง
จำหน่ายในสามจังหวัดชายแดนภาคใต้
และเพื่อนบ้านก็เลยเฝ้าติดตามจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยไว้ได้นะคะ

นายวรศาสตร์อภัยพงศ์อธิบดีกรมทรัพยากรน้ำ
เตรียมทำคำสั่งให้นางสาวปุญญนุษย
พนักงานราชการกรมทรัพยากรน้ำออกจากราชการทันที
พร้อมทั้งเตือนข้าราชการและเจ้าหน้าที่ทุกระดับด้วย
ว่าหากเกี่ยวข้องกับกระบวนการค้ายาเสพติดทุกชนิด
ถูกไล่ออกสถานเดียวค่ะ
อีกหนึ่งจุดนะคะที่กองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สี่สิบ
ค่ายศรีนครินทราในอำเภอทุ่งสงศ์นครศรีธรรมราชค่ะ
พร้อมคณะร่วมแถลงผลการจับกลุ่มผู้ต้องหาทั้งสี่คน
พร้อมยึดของกลางเป็นยาบ้ากว่าหนึ่งล้านเมตร

การจับกลุ่มครั้งนี้สืบเนื่องจากเจ้าหน้าที่ทราบว่าผู้ต้องหาทั้งหมด
ผัวพันการค้ายาเสพติดโดยเฉพาะนางสาวปุญญนุษย
มักจะใช้บัตรประจำตัวของเจ้าหน้าที่กรมทรัพยากรน้ำบังหน้า
เพื่อเป็นตัวช่วยในการผ่านด่านผ่านจุดตรวจต่าง
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งหมดก็รับสารภาพ
ก็เลยถูกตั้งข้อหาร่วมกันมียาเสพติด
ให้โทษประเภทที่หนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่าย
และเจ้าหน้าที่กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อทำบันทึกจับกลุ่มตรวจยึด
ส่งไปยังกองบัญชาการปราบรามยาเสพติดต่อไปค่ะ